สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับในช่วงของเลขคลิกชีวิตช่วงนี้
เจอกับอาจารย์ป่อรออยู่แล้วสวัสดีครับ
อาจารย์ปอมาประจำทุกวันจันทร์วันจันนี้อาจารย์มีเรื่องตัวเลขอะไรมาฝากเราคะ
สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องตัวเลข ห้าแป
ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่ทำให้กูรูหลายท่านสับสนเหมือนกัน
ว่าสรุปแล้วจะเป็นตัวเลขในด้านดี หรือว่าตัวเลขในด้านร้าย

ใช่เพราะว่าตามปกติ ห้าแปดแปดห้า เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของเลข
ที่ต้องพิจารณาก่อนการใช้งานอยู่แล้ว

เรามาดูเลยค่ะว่าทำไมมันถึงสับสนขนาดนี้ นะคะ อืม
เนื่องจากเลขห้าก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของดาวพระฤหัสบดี
เป็นเทพแห่งความดีงาม ความยุติธรรม ความ ความดีงามน่า น่าใจเย็นน่ะ
คือเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีคนหนึ่งเลยนะคะ

แปดนี่จะเป็นเรื่องของลาหูอำนาจบารมีรวมถึงความรุ่มหลงด้วย

แต่เลขห้าดีสุดเลย

กลายเป็นว่าสองขั้วมารวมกัน เกิดอะไรขึ้น ครับ ค่ะ
บุคลิกภายนอกของคนคนนี้ค่ะ
จะเป็นคนที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ

ด้วยความของการมีมาตรการใจเย็นการรู้จักพูด
และมีเลขแปดเลขของอำนาจบารมีอีก
จะทำให้คนคนนั้นดูเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถพูดแล้วทำได้อ๋อ

แต่เราต้องมาดูตัวตนภายในของคน

สำหรับตัวตนภายในค่ะก็ต้องบอกว่าเขาจะทำทุกวิถีทาง
ให้ได้รับสิ่งที่เขามุ่งหวังไว้
ไม่ว่าวิถีทางที่มานั้นจะเป็นด้านเทา ด้านขาว ด้านมืด
คือทำยังไงก็ได้ให้บรรลุเป้าประสงค์

แล้วก็เลยจะมีผลต่อการที่เขาคบใครก็ตาม
บางครั้งคนที่เขาครบคบเนี่ยจะเป็นเป็นเรื่องของผลประโยชน์

แต่บุคลิกที่เขาแสดงออกเนี่ยคนเชื่อถือนะ
ก็เหมือนกับว่าชีวิตนี้มีเพื่อผลประโยชน์
แล้วจะมีคนถามอีกว่า แล้วถ้าเขามีเพื่อนล่ะ

คือเพื่อนเขาเนี่ยถ้าตราบใดเพื่อนเขายังให้ผลประโยชน์กับเขา ได้ ค่ะ
เขาก็ยังเป็นเพื่อนกับคนคนนั้นในช่วงระยะเวลานั้น

แต่เรามาดูกันในเรื่องของความดี

ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดเหนือเรา

คนอะไรก็ไม่รู้เดินทางรัฐได้ตลอด
อย่างเราเราเพิ่งเริ่มต้นหนึ่งเขาไปเลขห้าแล้ว

เนื่องจากว่าเขามีการเตรียมงานบริหารจัดการไว้ดี
ทั้งวัตถุดิบต่างๆ เอามารวมผสมและทำได้เร็วกว่าเรา นะคะ ค่ะ
นี่แหละก็คือจุดข้อดีและแน่นอนคนอย่างนี้
องค์กรต่างตามหาจับตัวหาตัวจับยาก
มีจำนวนไม่กี่คนหรอก ใช่ไหมคะ

เรื่องของความรักความรักเนี่ยกับคนรักเขา
เขาจะดีด้วยความตั้งใจจริง
มีจิตใจดีให้กันและกัน
แต่คนรักเขาแอบระแวงเขาเอง

คนรักนี่ต้องเป็นคนที่ใกล้ตัวแล้วจะเห็นพฤติกรรมของเขา
ไม่ว่าเขาทำอะไรเขาต้องแสวงหาผลประโยชน์
หวังในผลประโยชน์บางทีทำดีกับคนคนหนึ่ง

ไม่มั่นใจแล้วว่ารักฉันจริงหรือเปล่า

เขาไม่ได้มีปัญหากับคนรักเขานะคะ ครับ
แล้วเรามาดูกันเรื่องข้อเสียดีกว่า

ข้อเสียของเขานะคะขาดความจริงใจ

ใช่ขาดความจริงใจสำหรับในเรื่องของ
การที่จะได้รับผลประโยชน์จากคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งมา

ก็ไม่รู้ว่าคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยจริงใจด้วยหรือเปล่าเหมือนกัน

แล้วตัวเขาเองเนี่ยกลายเป็นโรคระแวง

อันนี้ใครมาดีกับเขาเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน

เพราะตัวเองก็ไปเหมือนกับว่าไม่จริงใจกับเขา
มีผลประโยชน์ต่อกันซึ่งกันและกันมันก็เหมือนใช่ค่ะมันก็

มือนทั้งได้ดีแล้วและได้ความกังวลใจ
ไปด้วยในตัวนะคะ แต่ก็ ก็ต้องบอกล่ะค่ะว่า มันเหมือนแบบ
เรื่องความฉลาดเขามีมากมาย
เรื่องการเดินทางรัฐเขาเก่งจริง

แต่หลายคนก็ถามเอ๊ะไอ้หมายเลขนี้เนี่ย

แน่นอนค่ะเหมาะโดยตรงเลยนะคะกับนักเจรจาต่อรอง

แล้วก็พวกทนายความนักกฎหมาย
ก็จะมีอำนาจมีความน่าเชื่อถือ
แล้วก็มีกลอุบายมีวิธีการพูดต่าง
แต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาจำเป็นต้องใช้ไหม
ก็ถ้าเราไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องรักษา
ผลประโยชน์องค์กรระดับร้อยล้านขนาดนั้น
เราก็ใช้เลขอื่นไปเลยค่ะเพื่อการพูดจาที่ฉลาด

มีเลขอะไร มีเลขสี่หนึ่งค่ะ นี่เห็นไหมตรงเลย
อยากจะรู้เพิ่มเติมว่าถ้าเราไม่ได้มีเลขห้าแปด
และถ้าเราจะต้องทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรอง

มาไว้ในเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะช่วยเสริมงานเราได้เหรอคะ เราจะพลิกได้เร็วมากกว่าคนปกติ
แล้วยิ่งถ้าเราเป็นนักกฎหมายทนายความเนี่ยแน่นอนแหละ
เราต้องฉลาดกว่าคนที่คุยกับเรา
แล้วก็ต้องดูแลผลประโยชน์ให้กับลูกความเราใช่ไหมคะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมส่งมาทางบ้านหน่อยนะ
อาจารย์ขอดูหน่อยนะคะ มีเบอร์อะไรบ้างคะอาจารย์ค่ะ
ตาย สงสัยอาจารย์จะขายหนังสือดี

เบอร์โทรศัพท์จากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งมานะคะมีอาชีพด้วยนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับ ค่ะ

คุณบอกเบอร์โทรเข้าไปเลยนะคะ
จริงๆแหมมีหมายเลข โทรศัพท์ข้างหน้าด้วยเอาละหนึ่ง สอง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้าหมายเลขที่จะ ดู แล้วก็ทำงานด้าน บอกเต็มเลย ค่ะ
ว่าเป็นเบอร์ที่ไม่ดีนะคะ เนื่องจากว่ามีเลขคู่เสียทั้งหมด สาม คู่เลย
ปกติเรามี หก คู่ใช่ไหมคะเบอร์โทรศัพท์ที่เราพูดกันไว้
ก็อย่างเช่น หนึ่ง สอง การตัดสินใจไม่นิ่ง

มาดู สี่สาม สี่สาม นี่เป็นเลขของปาก

ผ่าซากอะไรแบบนี้นะคะ
ยังมี สามหนึ่ง อีก สามหนึ่ง นี้เป็นเลขของการมีศัตรู
เพราะว่าอารมณ์ของตัวเองและความไม่รู้จัก
ยับยั้งชั่งใจ ในอารมณ์นะคะ จะเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย ค่ะ โอ้โฮ
อย่างเลขหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเลขที่โอเคแหละ
ก็เสียอยู่ในเรื่องของการมั่นใจในตัวเองสูงมาก

สำหรับเบอร์นี้มีเลขดีอยู่แค่สองคู่
ก็คือ สองสี่ ก็คือเจรจาพาเพลิน
แล้วก็เรื่องของความมั่นใจในตัวเอง

แบบ สองสี่กับหนึ่งเก้า แบบนี้เปลี่ยนเปลี่ยน

ก็ต้องเป็นเลขที่มีเลขสี่ประกอบด้วยนะคะ

แล้วถ้าเราสื่อสารเราอยากให้พูดจาดีก็ สอง สี่ สี่ หนึ่ง

ได้ สี่หนึ่งด้วยแล้วก็บวก สี่หนึ่งเข้าไป
โอเคตอบคำถามคุณวลัยพรนะคะ
คราวนี้จะมาดูหมายเลขของคุณนารีนาศกันบ้าง
คุณนารีน่าเนี่ยอาชีพรับจ้างนะคะ

ห้า หก เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เหมาะไหมคะ?
สำหรับหมายเลขนี้ สาม ห้าหก เก้าหนึ่งห้าเจ็ดคุณนารีราช ค่ะ ทำอาชีพ อะไรนะคะ รับจ้างนะคะรับจ้างค่ะ
เอาเป็นว่าเบอร์นี้ถ้าทำงานรับจ้างถือว่าใช้ต่อไปได้นะคะ
เนื่องจากว่ามีเลขสามห้าเนี่ยเป็นเลขของอำนาจบารมี
แล้วก็ความกระตือรือร้นความ active ความสู้ชีวิตด้วยนะคะ
ก็เป็นเรื่องของคนเมตตาความสามัคคี
ที่คนดูแลเราให้ความช่วยเหลือเราได้
แล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินด้วย

มีความเป็นผู้นำมีความเป็นตัวของตัวเอง

ห้า นี่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็บุคลิกน่าเชื่อถือ
ส่วน ห้าเจ็ด นี้อาจจะมีข้อตินิดเดียวแต่ไม่มากนะคะ
ปกติเป็นเลขสำหรับผู้ที่ต้องการ
ใช้ในช่วงบุกเบิกของการทำงานหรืองานที่ยาก
แต่สำหรับเนี่ยเป็นงานรับจ้างอยู่แล้ว ห้าเจ็ด ใช้ได้ค่ะ

อะอีกสักเบอร์หนึ่งไหม
หนึ่งนะคะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ

ข้างล่างนี้ขึ้นแล้วนะ เหมาะไหมคะ ครับ
เบอร์นี้นะคะก็มีข้อเสียเยอะอยู่ค่ะ
เอาข้อเสียก่อนนะคะ อย่าง
จะเป็นเบอร์เสียในเรื่องของอารมณ์เช่นกัน
เวลาที่เราโมโหหรือเราออกคำสั่งจะออกรุนแรงมาก
ออกขนาดที่บอกว่าไม่ไว้หน้าใครเลย

และอย่างสามหนึ่งเนี่ยก็อย่างที่รู้กัน

คือเลขแห่งอารมณ์ความพลิกผันของชีวิต
แล้วก็มีอุบัติเหตุมีการทะเลาะแบบเลือกตกยังออกได้
และหนึ่งสองนี่ก็ยังเป็นเรื่องของการตัดสินใจไม่นิ่ง
ค่ะนะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง คือเบอร์เนี้ย ค่ะ
มีข้อดีอยู่แค่ตรงที่ว่าผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์
แล้วก็เก็บเงินอยู่ ดังนั้นมีโอกาสก็เปลี่ยนค่ะ ค่ะ

เอาล่ะแหมได้มาครบถ้วนกระบวนความ

ต้องรวมไปถึงเลขห้าแปดแปดห้าวันนี้ด้วย
เหมาะกับใครควรจะใช้แบบไหนกันด้วย
ขอบคุณอาจารย์ปอค่ะ เจอกันวันจันทร์หน้าค่ะ